เรื่องเงินเงินทองเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วย

ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนหน้านี้เราเล่าข่าวไปเรื่องของนัดโอนไวจำได้ไหมคะ ใช่
ที่ไปหลงรูปโปรไฟล์ของน้องของขวัญสวยน่ารัก
จนเขาทักมาขอยืมเงินก็ให้ไป
เท่าไหร่นะคุณตัวเลข โอ้ตอนนั้น แปดหมื่นเก้าพันสามร้อย
จำแม่นเกือบแสนบาทคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากกรณีนัดโอนไวก็มีสาวอีกคนนึงโดนหลอกอีกเหมือนกัน
อันนั้นคือโอนเงินให้ผู้หญิง อันนั้นสามแสน ใช่
แสนจากเกือบแสนเป็นสามแสนมาดูผู้ชายคนนี้ดีกว่านะคะ
โดนอีกเหมือนกันค่ะเป็นนุ่มร้อยเอ็ดนะคะหลงโปรไฟล์รูปสวยมาก
คุยกันมาได้พักหนึ่งผู้หญิงบอกเป็นสาวแบงค์ขอยืมเงินหมดไปเป็นล้านค่ะ
มีใครให้มากกว่านี้อีกไหม ทุ่มสุดเลยนะคะ
หนุ่มคนนี้ก็คือนายโชธอนันต์มหาวานิชธนันยูนะคะอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชาวอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
คนนี้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจจารกันหลุย
เขาก็หอบหลักฐานการโอนเงินแจ่งความกับตำรวจเนี่ย
มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาถูกสาวหน้าตาดีคนนึง
แอดเฟซบุ๊กมาคุยแล้วก็ขอเป็นเพื่อน
แนะนำตัวเองเสร็จสับเลยนะว่าเป็นพนักงานฝ่ายสินเชื่อของธนาคารแห่งหนึ่งค่ะ
จากนั้นก็คุยกันมาคุยกันมาเรื่อยพูดคุยกันทุกวัน
ผ่านแชทผ่านเมสเซ็นเจอร์เนี่ยหน้าตาสาวขอเบลอแล้วกันนะคะ
เพราะว่ารูปเนี่ยเจ้าตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผ่านไปแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นเองคุณผู้ชม ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ ทักเฟซบุ๊กมาบอกว่า ขอยืมเงินพันห้าร้อยบาทได้ไหม
ทำกระเป๋าสตางค์หายค่ะไม่มีเงินเติมน้ำมันเลย

เห็นเขาเดือดร้อนก็โอนเข้าบัญชีให้ไป
จากนั้นค่ะเมื่อมีครั้งที่หนึ่งก็จะมีครั้งที่สอง สาม สี่ตามมา
โอนเงินมาเรื่อยเลย
จากหลักพันเริ่มเป็นหลักหมื่นจากหลักหมื่นไปใหญ่เลยค่ะ
คราวนี้รวมแล้วเมื่อสักครู่นี้น่าจะเห็นสลิปในมือถือเขาแล้วนะ
รวมจำนวนมาให้เนี่ยกว่าหนึ่งล้านบาทคุณผู้ชม
นายโชธอนันต์บอกว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงคนนี้ขอยืมเงินแล้วบอกว่า
บ้านหนูจะถูกยึดอะค่ะ เขาก็เริ่มรู้สึกเอะใจแล้วว่า
เอ้า ทำงานแบงค์ไม่ใช่เหรอ เป็นพนักงานสินเชื่อของธนาคารด้วย
จะปล่อยให้ธนาคารยึดบ้านเลยเหรอ ถึงเพิ่งเอะใจแล้วไปลองสืบข้อมูล
ปรากฏว่า ปรากฏว่าทั้งรูปทั้งชื่อทั้งหน้าและอาชีพไม่ตรงปกสักอย่างเลยค่ะ
รูปจริงตัวจริงก็ไม่ได้สวยเหมือนรูปโปรไฟล์เลยรู้ตัวว่าโอ๊ยถูกหลอกแล้วแน่ๆ
เลยรีบไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ด
เหตุการณ์เนี่ยตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่คืบหน้าเลย
ก็เริ่มต้นจากพันห้าก่อนครับ ก็หลังจากนั้นมาอีกประมาณสัก สัก เดือนหนึ่งก็ เขาก็บอกว่า ตัวเขาอะสามารถทำเรื่อง กู้เงินให้ได้เพราะว่าเขา
เป็นระดับผู้จัดการสินเชื่อ ด้วยโปรไฟล์ของภาพ ผมก็หลงเชื่อครับ
ก็มาหนักสุดก็น่าจะเป็น เขาบอกว่าบ้านเขาโดนอายัดทรัพย์นั่นนู่นนี่ครับ
ต้องใช้ตังค์นั่นนู่นนี่ครับก็ผมก็โอนโอนต่อเนื่องนะครับ
โอนต่อเนื่อง โอนประมาณแปดสิบรอบครับ
รอบค่ะ โอ้โห เยอะไหมล่ะ เยอะสิ
นอกจากนี้ยังรู้มาด้วยนะคะว่ามีผู้ชายอีกหลายคนเลยค่ะ
ตกเป็นเหยื่อของผู้หญิงคนนี้ก็เลยตัดสินใจอะยอมอาย
ยอมเจ็บใจเอาเรื่องเข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชนดีกว่า
จะได้เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะคะแล้วก็เผื่อว่ากระตุ้นคดีให้คืบหน้าได้มากยิ่งขึ้นด้วย
ตำรวจสภเมืองร้อยเอ็ดก็บอกนะคะว่าตอนนี้ก็รวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะ

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนสองครั้งสองคราแล้ว
แต่ไม่มาสักทีแน่นอนเชื่อแล้วล่ะมีพฤติกรรมหลบเลี่ยงและไม่ให้ความร่วมมือ

คือภาพเอาภาพใครมาใส่ก็ได้

คือเอาอะไรก็ได้มาใส่ให้เราดูดีดูสวย
คำพูดจะพูดยังไงก็ได้ให้มันดูดี

แต่แบบก่อนที่เราจะให้ยืมเงินใครเนี่ย

เขาเป็นใคร ปกติแล้วเพื่อนสนิทกันยังไม่ค่อยกล้ายืมเงินกันเลย นี่รู้จักกันสัปดาห์เดียวเอง ใช่ คือบางคนเออ คือบางคนคุณผู้ชมบอกว่าโอ๊ยขนาดเห็นหน้าค่าตากันทุกวันยืม
แล้วนี่ยังไม่ไม่คืนเลยอะ แล้วเนี่ยไม่คือหลาย ๆ คนก็เจอแบบนี้ก็จริงไง เออคุณทวงใครหรือเปล่านี่คุณทวงใครอยู่ ค่ะ
ก็เป็นอุทาหรณ์ไปเป็นบทเรียนอยู่หลายครั้งนะดูข่าวกันไป
ใครก็ตามโดยที่เรายังไม่รู้จักเขาดีนะคะ ค่ะ